ลัดดีนะฮะ ถูกลากไปนะครับที่ลานจอดรถข้างๆผับนะครับ แล้วก็ถูกเตะถูกต่อยถูกกระทืบที่นั่นนะครับ คนที่ถูกทำร้ายนะฮะตรงหน้ารถตรงนี้นะฮะแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเสื้อออกส้มๆชมพูชมพูเนี่ยก็เข้าไปตบด้วยผู้ชายก็เตะก็ต่อยกระทืบ น้องเสื้อขาวเนี่ยฮะผู้ชายคนนี้นะครับ ถูกทำร้ายจนแบบหมดสติบาดเจ็บเลือดออกในสมองไปเลยนะฮะแต่วันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเราได้คุยกับเขาด้วยเดี๋ยวท่านรอ
มีเพื่อนพยายามเข้าไปห้ามคนหนึ่งนะฮะ คือในกล้องวงจรปิดที่พี่สาวของน้องเอามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนเนี่ยก็แจ้งความกับตำรวจแล้วด้วยนะ บอกว่ามีกาดของผับเนี่ยก็เดินตามมานะฮะกลุ่มคนพวกที่ทำร้าย นายอภิเชษเนี่ยนะ แต่ก็ไม่ได้ห้าม ปล่อยก็ถูค่ะ อืม กทำร้ายอยู่งั้นนะฮะจนแบบสลบเหมือดไปเลยนะครับ ไปแจ้งความแล้วแต่กลุ่มที่ทำร้ายเนี่ยยังโทรมาขู่บอกแจ้ง
ไปเลยไม่กลัวหรอกนะเพราะว่ามีแบ็คดีมีผู้ใหญ่ช่วยอะไรก็ว่ากันไปก็เลยเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับแต่ว่าวันนี้ครับผู้ที่อยู่ในคลิปในกล้องวงจรปิดนี่ฮะที่ไปทำร้ายเขาแบบไม่ยั้งเลยเนี่ยนะฮะลากเขามาเตะมาต่อยมากระทืบที่ลานจอดรถของสถานบันเทิงเนี่ยมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองระยองแล้วนะครับมีอยู่๕คนนะครับตอนนี้นะ
ครับทุกผู้ชมครับ มีนางสาว ธัญชนกพันฤดีอายุยี่สิบแปดปี มีนายเหมราช เสาวรอายุสามสิบสองปีนะครับมีนายฉกาจโพธินาคอายุสามสิบเอ็ดมีนายสลาวุธบุญการอายุสี่สิบ แล้วก็นายอภินันท์ชอบธรรมอายุสามสิบเอ็ดนะฮะ
ที่เดินตามกลุ่มผู้ชายแล้วก็ไปตบเขาด้วยนะครับ
ทั้งหมดยอมรับสารภาพนะครับบอกว่าทำร้ายร่างกายคนเจ็บวัยยี่สิบสามปีจริงนะครับ
ก็คือนายอภิเชษนะฮะ นางสาวทันชนกเนี่ย
ให้การบอกว่าวันเกิดเหตุไปเข้าห้องน้ำผู้หญิง
แล้วคนเจ็บมาเคาะประตูห้องน้ำ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเป็นเกย์หรือว่าเป็นชายรักชายนะครับ
ก็เลยผลักอกแล้วก็ตบหน้าไปครั้งหนึ่งเพราะคิดว่าเป็นผู้ชายนะครับ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอันนี้ ทางนางสาวธัญชนกผู้ต้องหาเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าคนเจ็บเนี่ยก็สู้กลับมานะครับโดยชกที่หัวเธอเนี่ยครั้งหนึ่ง
เธอก็เลยตะโกนเรียกแฟนคือนายเหมราชให้เข้ามาช่วย
แล้วก็เพื่อนก็มาช่วยกันนะครับก็ลากตัวนายอภิเชษไปนะครับ
แล้วก็ไปที่ลานจอดรถหน้าผับนะฮะที่อยู่ด้านนอก
จากนั้นก็เป็นไปตามคลิปก็ยอมรับว่าทำร้ายร่างกายเขา
ร่วมกันทำร้ายร่างกายเพราะว่าโมโหนะครับ
แล้วตอนนั้นก็เห็นว่าเป็นผู้ชายไม่คิดว่าเขาจะเป็นชายรักชาย ค่ะ
หนูเปิดประตูมาก็คือหนูเห็นเขาอยู่แหละก็เลยผลักเขาแล้วก็คือเหมือนเขาวิ่งเข้าใส่เราแล้วก็ตบ เขาก็ต่อย

ก็ตกใจค่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบให้พาเพื่อนไปรุมอะไรอย่างนี้
คือทุกคนก็ตกใจหมดเหมือนว่าผู้ชายเข้าห้องน้ำผู้หญิงก็คือทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็เขาเข้าไปห้องน้ำผู้หญิงครับผมก็ไม่รู้มีคนตะโกนบอกให้ผมไปห้องน้ำ
ผมเลยวิ่งไปเขาต่อยกันอยู่ในห้องน้ำผู้หญิง

เป็นผู้ชายนะครับ ผมก็ไม่รู้ไงผมก็ ทำไปด้วยความโมโหไม่ ก็ยอมรับครับ
ก็เขาต่อยผู้หญิงอะครับในห้องน้ำอ๋อผมก็เลยแบบ
ไปห้ามแล้วก็ กอดคอเขาออกมาคุยข้างนอก

นี่ในมุมฝั่งของผู้ต้องหาที่มา
มอบตัวพนักงานสอบสวนแล้วก็กล่าวอ้างเอาไว้นะครับ
ผู้ชมครับที่ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ ขณะที่นายอภิเชษนะครับวัยยี่สิบสามปีคนเจ็บนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อเจมส์นะครับวันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับนี่ฮะมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว
หน้าตาก็ยังบวมปูดอยู่เลยนะฮะ ก็มีแม่กับพี่สาวคอยดูแลอาการอยู่ที่บ้านนะครับ
นายอภิเชษบอกว่าตัวเขาเนี่ยเขาเป็นเกย์นะครับเขายอมรับตรงนี้นะครับ
แล้วคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเขาไปเที่ยวกับเพื่อนไปกันสี่คนมีผู้หญิงสอง
แล้วก็มีตัวเขากับเพื่อนอีกคนนึงซึ่งก็เป็นเหมือนกันก็คือเป็นชายรักชาย
เป็นชายแต่ใจเป็นหญิงก่อนเกิดเหตุเขากับเพื่อนผู้หญิงเนี่ย
เดินไปเข้าห้องน้ำหญิงด้วยกันคือเขาก็ยอมรับแหละว่าเขาก็เข้าห้องน้ำหญิง
เพราะเขาคิดว่าเขาจิตใจเป็นผู้หญิง แล้วเวลาไปไหนเขาก็เข้าห้องน้ำผู้หญิงเป็นประจำอยู่แล้ว
พอทำธุระที่ห้องน้ำเสร็จก็ยืนรอเพื่อนอยู่ในห้องน้ำที่มีประตูห้องน้ำหลายๆห้อง
แล้วก็เคาะประตูหาเพื่อนเคาะไปสักสองห้องเพราะคิดว่าเพื่อนเนี่ยคงอยู่ในห้องนั้น
ทันใดนั้นนะครับหญิงคู่กรณีในคลิปนะก็คือธัญชนกเสื้อส้มชมพูชมพูเนี่ย
เปิดประตูห้องน้ำออกมาพอเปิดออกมาตบหน้าเขาก่อนเลยหนึ่งครั้ง
แล้วก็ถามเขาว่าเคาะทำไมอยากมีเรื่องหรือยังไง
เขาบอกว่าเขาเดินหนีนายพิเชษบอกว่าเขาเดินหนีแต่คู่กรณีเนี่ยตามมาแล้วตบเขาอีกครั้งหนึ่ง
เขาก็เลยจิกศีรษะผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ดันออกไปเพื่อป้องกันตัว
แล้วก็ชุลมุนกันอยู่ในห้องน้ำ จากนั้นก็มีผู้ชาย รูปร่างท้วมเดินมาแล้วล็อกคอเขาออกไปหน้าร้าน
ตามภาพในกล้องวงจรปิด ค่ะ แล้วก็มีพักพวกผู้ชายตามมาอีกสามสี่คน แล้วก็รุมทำร้ายเขา
ซึ่งการทำร้ายเขาเนี่ยนายพิเชษบอกว่าทุกคนล้วนแต่มุ่งเน้นมาที่ช่วงใบหน้าของเขา
โดยที่เพื่อนผู้หญิงของเขานะครับตามออกมานะฮะที่ไปเข้าห้องน้ำด้วยกันแล้วก็พยายามห้ามแล้วนะครับ
ก็พยายามตะโกนบอกว่าอย่าไปทำเขาเลยเขาไม่ใช่ชายแท้เขาสู้ไม่ไหวหรอกแต่ไม่มีใครฟัง
สุดท้ายเขาก็ถูกทำร้ายจนสลบไปเลย

เขาไม่ใช่เส้นเล็กเขาบอกเส้นใหญ่
มีเส้นมีสายก็ก็ยังกลัวเขาอยู่
เธอบอกว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยมามอบตัวแล้วก็จริง
แต่ว่าทางเธอกับน้องชายยังไม่สบายใจ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุคู่กรณีเนี่ยอ้างมาตลอดว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
แล้วก็ข่มขู่ผ่านทางเพื่อนของน้องบอกว่าถ้าอยากแจ้งความเนี่ย
เชิญแจ้งเลยแต่ขอให้ระวังตัวไว้ด้วย
แล้วระหว่างที่น้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับพี่สาวบอกว่า
เจ้าของผับนะกับพี่สาวของนายเหมราช
กับนางสาวธัญชนกผู้ต้องหาสองคนที่เป็นแฟนกันเนี่ย
เยี่ยมที่โรงพยาบาล เอากระเช้าเอารังนกเอาเงินสดมามอบให้
เจ้าของผับเนี่ยมอบเงินสดให้สามพันบาท
ส่วนพี่สาวของคู่กรณีมอบเงินสดให้ห้าพันบาท
แล้วก็พยายามพูดคุยบอกให้เธอกับน้องเนี่ย
หยุดการดำเนินคดีแจ้งความนะแล้วก็ขอให้งดออกสื่องดสัมภาษณ์สื่อด้วย
เธอก็บอกว่ามีหลักถงหลักฐานเนี่ยเห็นไหมเป็นกระเช้าแล้วก็เงินสดเนี่ยนะฮะ
รวม แปดพัน บาทเนี่ยแต่เธอบอกเธอไม่รับ
ไม่รับทั้งของแล้วก็เงินสดนะครับ
ฝั่งคู่กรณีก็ยังวางไว้ข้างเตียงนะ
สุดท้ายเธอก็เลยฝากบอกว่าเธอไม่ได้รับนะครับ
แล้วไปฝากไว้กับตำรวจเพื่อให้คืนคู่กรณีแล้วนะฮะ
ที่มีกระแสข่าวว่าคู่กรณีช่วยเงินเธอมาสองหมื่นบาทไม่จริงนะฮะ

รวมทั้งเจ้าของร้านกับพี่สาวคู่กรณีที่มาเป็นตัวแทนเนี่ย
มอบให้แค่รวมละ แปดพัน บาทแต่ไม่ได้หมายความว่าเธออยากได้เงินมากกว่านี้เธอยืนยันว่าขอเดินหน้าเอาเรื่องทางคดีความให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่าดูจากภาพในกล้องวงจรปิดแล้วคนกลุ่มนี้ที่
ทำน้องเธอแบบนี้เนี่ยต้องได้รับโทษอย่างถึงที่สุดเท่านั้น
ไม่พร้อมไกล่เกลี่ยแล้วก็ยังไม่ขอรับเงินหรือสิ่งของอะไรใดๆทั้งสิ้นเอาไปฝากคืนที่สพอ ค่ะทั้งกระเช้าและก็เงิน ขอให้ลบคลิป ขอให้ลบคลิปขอให้ ไม่ให้หนูเก็บคลิปไว้อะ ให้ให้หยุดสัมภาษณ์ห้ามให้สัมภาษณ์รายการใดๆทั้งสิ้นอีกให้พอแค่นี้เดี๋ยวจะเสียหายถึงถึงร้านเขาเพราะร้านเขาไม่มีใบประกอบการ ไม่มีใบอนุญาต
ที่เจ้าของร้านมาเพราะในกรณีนี้
กลัวร้านโดนปิดเขามาขอร้องให้พูดให้แก้เรื่องเวลาให้
แต่หนูไม่พูด แต่หนูไม่แก้เพราะ เราต้องพูดความจริง

ถ้าอาการน้องดีขึ้นก็คือจะได้มานั่งคุยกันมานั่งอะไรกัน
ก็คือได้รับขอให้รับผิดชอบขอให้มารับผิดชอบในในสิ่งที่ตัวเองทำ
อย่างถูกต้องค่ะ ไม่ใช่ส่งตัวแทนมา
นี่ฮะพี่สาวคนเจ็บบอกกับเรานะครับ

คือทางร้านมาเพราะว่ากลัวถูกปิด
คือเธอก็บอกว่าถ้าทางร้านจะช่วยเนี่ย
ความจริงแล้วช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย
ไม่รู้จะเป็นกาดเป็นผับเป็นคนดูแลหรืออะไร
ใครก็แล้วแต่นะฮะกาดของผับอะไรพวกนี้ที่เดินตามไปเนี่ย
ต้องช่วยตั้งแต่ตอนนั้นไม่ใช่ปล่อยให้ถูกทำร้าย
หรือว่าคู่กรณีเนี่ยถ้าจะรับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบสำนึกผิด
ก็ต้องมาคุยกันดีตั้งแต่แรกไม่ใช่ข่มขู่มาก่อน
แต่วันนี้จะเอาเงินมาให้จะเอากระเช้ามาให้นะครับ
ตำรวจนะครับบอกว่าผู้ก่อเหตุมามอบตัวครบหมดแล้วนะฮะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะครับถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่น
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะแล้วก็ขอประกันตัวไปนะครับ
ใช้หลักทรัพย์คนละเจ็ดหมื่นบาทนะครับเดี๋ยวตอนนี้รอผลการตรวจจากแพทย์นะครับ
หากบาดเจ็บรุนแรงถึงขั้นสาหัสก็ต้องเรียกทั้งหมดเนี่ยมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
การดำเนินคดีก็จะตามขั้นตอนต่อไปเราพยายามจะไปสอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
แต่ว่าไม่เจอนะฮะก็มีลูกน้องที่นั่งอยู่ที่หน้าร้านนะครับเขาก็ฝากลูกน้องมาบอกว่าไม่ขอชี้แจงอะไรทั้งสิ้น
เอาเป็นว่ายอมรับผิดกับสิ่งที่ทำไปตอนนี้เพิ่งได้รับการประกันตัวออกมา
ก็ขอเวลาพักผ่อนก่อน อ่านี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ